คุณผู้ชมค่ะเรื่องคุณพลอยอาจจะเป็นแบบว่าสายบุญสายทำบุญใช่ไหม
แต่เรื่องที่ฉันน่ะมูเตลูเต็มที่ไปเลยจ้ะ
มากันเลยค่ะนี่เลยนะคะนางเอกน้องใหม่ยาหยีปาริชาติค่ะ
เด็กปั้นของแม่หนิงปณิตาคนนี้
เห็นรูปหลายคนอาจจะคุ้นหน้าคุ้นตากันดี
สอยห้อยตามไปทุมบุญตามที่ต่างด้วยตลอดเลยกับแม่หนิงไง
ล่าสุดน้องยาหยีค่ะกำลังมีละคร ฤทัยบดีค่ะ
เลยพาเพื่อนนะคะนักแสดงเจนใหม่วิกหมอชิด

พร้อมเล่าเรื่องเหลือเชื่อหลายอย่าง
ที่ตัวเธอเองเนี่ยอธิบายไม่ได้
พี่มันอธิบายยากจริงที่หนูเจอมา
น้องยายีเนี่ยเขาเล่าให้ฟังแบบนี้
เธอเนี่ยเป็นสายมูเตลูร้อยเปอร์เซ็นต์ไปเลย
ตั้งแต่ก่อนเข้าวงการซะอีกนะจ๊ะอันนี้หนูไม่ได้คุย
มีหลายครั้งชอบฝันว่ามันมีผู้ชายชอบมาเดิน

แล้วปรากฏว่าถูกลอตเตอรี่แทบทุกงวด
ว่าสั้นคุณผู้ชมยิ่งได้มาคลุกคลีกับแม่หนิงปณิตา
พาทัวร์ทำบุญทำถี่ทำบ่อยนะ
ยายีค่ะยิ่งเจอเรื่องอัศจรรย์มากขึ้นเรื่อย
ครั้งหนึ่งเนี่ยเคยขอให้ได้ร้องเพลง
เอ้าก็ได้ทำจริงทั้งที่โอกาสจะได้งานนี้มันมีน้อยมากนะคะ

ล่าสุดยายีค่ะก็ไปกราบขอพ่อปู่พญานาค
ขอให้เธอเนี่ยดังแล้วก็จดจำชื่อเธอได้จากละครเรื่องใหม่ด้วย
ไปฟังเสียงนางเอกคนใหม่คนนี้กัน
หัวใจมูเตลูแบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะ

คือทุกครั้งหนูจะฝันเป็นคนมาเขียน
กับฝันเป็นได้ยินเสียง
หนูคือเป็นสายมูเลยตั้งแต่แรกร้อยเปอร์เซ็นต์
หูครั้งถ้ำนาคาคือสนุกสุดๆ
คือศักดิ์สิทธิ์จริงแล้วพอมาขออะไรหนูก็ได้งานเพิ่มขึ้น
ไม่คิดว่าได้แล้วได้หนูขอร้องเพลง
หนูขอแค่ให้หนูได้ร้องเพลงแข่ง
หนูก็ได้ไปดวนเพลงดังแล้วก็ได้ชนะ
พรจะออนแล้วหนูขอหลักๆเลยคือขอให้คนจำหนูได้ อามูเตลูก็ส่วนหนึ่งเพื่อความมั่นใจแต่ใดๆคือความสามารถของน้องเองด้วยนะคะเล่นละครก็ได้ร้อง